ต่อกันที่เรื่องของแรงบันดาลใจไม่ให้เกิดความท้อ
แม้ว่าร่างกายจะเป็นอุปสรรคนะคะมาดูตัวอย่างของคนนี้นะคะ
เป็นชายพิการมือทั้งแขนและขาเลยเป็นชาวจังหวัดนครปฐม
แต่ว่าไม่เคยท้อค่ะตอนนี้รับจ้างทาสี
โดยบอกว่าไม่เคยนึกท้อแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตนะคะ
ก็แม้ว่าจะสูญเสียมือทั้งสองข้างจากความรู้เท่าไม่ถึงการ
แต่ว่าคุณบุญชัยดาวเรืองค่ะเป็นชาวบ้านหมู่ที่ห้า
ตำบลดอนตูมอำเภอบางเลนตอนนี้ยังคงสู้ชีวิตนะคะ
รับจ้างทาสีบ้านใช้กำลังของข้อมือทั้งสองค่ะ
หนีบแปรงก่อนที่จะทาสีอย่างคล่องแคล่วด้วยความชำนาญเลยนะคะ
คุณบุญชัยเล่าว่าตอนอายุ สิบเอ็ด ขวบค่ะ มาพบระเบิดตกอยู่
แต่ว่าด้วยความไม่รู้จึงนำไปเล่นแล้วก็เกิดระเบิดขึ้น
ทำให้สูญเสียมือทั้งสองข้างหลังจากนั้นไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือต่อนะคะ
แล้วก็ได้ย้ายมาอาศัยอยู่กับพี่สาวในตำบลดอนตูม
ก่อนหน้านี้เคยขี่จักรยานเก็บของเก่าขายทำมาสามสิบ ปีแล้ว ครับ
ก่อนที่จะเปลี่ยนมารับจ้างทั่วไปชีวิตผกผันอีกครั้งค่ะ
ไม่ได้รู้จักกับนายคำมีคำก็เป็นนายจ้าง
หันมาเป็นช่างก่อสร้างและเป็นช่างทาสีจนปัจจุบันนี้
อกจากนี้ยังฝากตัวอย่างนะคะถึงคนที่ท้อแท้ในชีวิตให้ลุกขึ้นสู้ค่ะ
เพราะส่วนตัวแม้จะเป็นคนพิการไม่ครบ สามสิบสอง แต่ว่าไม่เคยท้อแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ
ก็เรียกใช้บริการกันได้นะคะที่อำเภอดอนตูมนะคะจังหวัดนครปฐมค่ะ